คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่เรื่องราวภัยของผู้หญิงอะ
แต่อันนี้เกิดขึ้นกับนักศึกษาคนหนึ่ง
น้องเนี่ยนั่งรถทัวร์ไปลงที่บขศเดชอุดม
กำลังจะต่อรถไปที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ระหว่างที่รอเนี่ยมีวินลุงสูงวัยคนนึงมาพูดคุย
บอกว่าเนี่ยไปด้วยกันสิเดี๋ยวคิดราคาเหมาให้
แต่ว่าต้องยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะ
แล้วก็พูดจาหวานล้อมจะให้ไปโรงแรมให้ได้เลยค่ะ

ช่วงที่คุยกับวินรุ่นพ่อเนี่ยไปฟังกันหน่อยเลยค่ะ
ไม่ต้องมีอะไรกันได้ไหมคะแค่ไปแค่ไป

ค่าห้องละเท่าไหร่ เอ้ยยังยังไม่ปกติเขาวิ่งกันห้าร้อย ราคาในห้องนะใครจะเห็น สองร้อย อะไรนะคะ มันก็ใช่
แต่ว่าหนูไม่อยากมี หนูไม่ชอบอะไร

หนูไม่เชื่อใจหนูไม่เชื่อใจ
พูดจาเสียงอ่อนเสียงหวาน หวานล้อหวานล้อ
ผู้หญิงเขาก็พยายามแบบเหมือนจะเล่นด้วยเนอะพยายามจะเก็บหลักฐานให้เยอะที่สุด
ใช่คุยด้วยดีไปก่อนนะคะแต่น้องก็อัดคลิปเอาไว้ได้
คือชายสูงอายุคนนี้เขาแทนชื่อตัวเองว่าลุง
พยายามพูดจาหวานล้อมให้นักศึกษาหญิงไปมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เริ่มตั้งแต่บอกว่าจะลดค่าเหมานะคะค่าเหมารถเนี่ยให้จาก ห้าร้อย บาทเหลือ สองร้อย บาท
แต่ว่าต้องมีอะไรกันก่อน แล้วก็ยังบอกว่ามีนักศึกษา สองถึงสาม คนที่ทำแบบนี้มาแล้ว
แล้วก็ยังจะให้เธอเนี่ยไปเปิดโรงแรมใกล้ๆบขสด้วยนะคิดค่าพาไปอีกนะห้าสิบบาท
โดยให้เธอเนี่ยจ่ายค่าห้องเอง ให้น้องจ่ายค่าห้อง แล้วก็ขอมีอะไรด้วยนะคะ เอา
คือหลายคนก็สงสัยเหมือนที่คุณทัศนัยสงสัยเมื่อสักครู่นี้
ว่าทำไมน้องพูดจาเหมือนแบบหยอกล้อกับลุงคนนี้
นั่นแหละเป็นการที่น้องบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยมองไปแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่
ไม่กล้าตะโกนขอความช่วยเหลือเพราะว่ามองไปที่เอวลุง
ลุงมีมีดพกสั้นเนี่ยเหน็บเอาไว้ กลัวค่ะกลัวคิดไปต่างๆนานาอืม
กลัวว่าจะถูกฆ่ากลัวว่าจะถูกข่มขืนก็เลยคิดวิธีพูดดีๆเอาตัวรอดไว้ก่อนนะคะ
ดึงเวลาให้เพื่อนมารับที่บขสเพราะว่าเธอแอบอัดคลิปสั้นๆ
แล้วก็ส่งไปในกลุ่มไลน์เพื่อนให้รีบมาช่วยแล้วระหว่างที่มีการพูดคุยนะ
ตอนหลังเนี่ยพอรู้นะคะพอลุงรู้ว่าเพื่อนจะมารับก็เลยรีบเดินลุกหนีไป
แล้วก็ขี่รถออกไปเลยค่ะออกไปจากบขศทันทีเลย
เมื่อเพื่อนนักศึกษาหญิงมาถึงนะคะก็มีการพูดคุยกันเรียบร้อย
ก็นำไปแจ้งความนะคะโดยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเดชอุดม
ตอนนี้คดียังไม่มีความคืบหน้านะคะเขาก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาลงเตือนภัยไว้
ให้นักศึกษาคนอื่นๆที่ไปใช้สถานีบขสระหว่างรอต่อเส้นทางเนี่ยนะคะ
ปขสเดชอุดมเนี่ยให้ระมัดระวังตัวเอาไว้อาจจะเจอแบบนี้ก็ได้
แต่ว่าเราขออนุญาตเบลอหน้า จะได้เป็นแบบจำหน้าได้โอ้คุณลุงคนนี้มาอีกแล้ว ไม่เข้าใกล้ ครับ เออ